ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคนไทยแต่ว่าไปเกิดที่สปลาว
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ครับเกิดอุบัติเหตุรถบัสนักท่องเที่ยวชาวไทย
ชนประสานงากับรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับที่ฝั่งสปปลาวฮะ
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
รายด้วยกันได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากจุดเกิดเหตุ
ใกล้กับด่านพรมแดนมุกดาหารนะครับประมาณหกสิบกิโลเมตรได้
กู้ชีพกู้ภัยจังหวัดมุกดาหารระดมกำลังไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ
โดยใช้อุปกรณ์ตัดทางเพื่อนำผู้บาดเจ็บแล้วก็ร่างผู้เสียชีวิต
ออกจากซากรถทัวร์หลังจากข้ามฝั่งจากจังหวัดมุกดาหาร
เพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตกลับมาประเทศไทย
รวมทั้งนำผู้บาดเจ็บทั้งหมดกลับมารักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดมุกดาหาร
ต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงครับในการลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บ
สำหรับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนครับ
บาดเจ็บสิบแปดคนเสียชีวิตสามศพ
ส่วนคนขับและคนนำเที่ยวชาวลาวเสียชีวิตสองศพ
รวมเป็นทั้งหมดห้าศพด้วยกัน
กู้ภัยจากสมาคมกู้ภัยร่วมใจมุกดาหารนะครับระบุว่า
ได้รับการประสานจากสปลาวบอกเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์
เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยนี่แหละที่ไปเที่ยวประเทศเวียดนาม
ขากลับครับขากลับชนประสานงากับรถพ่วง
ต้องการขอสนับสนุนอุปกรณ์ตัดทางนะครับ
เขาเลยเร่งนำอุปกรณ์นะฮะไปช่วยเหลือเพื่อนำศพออกจากซากรถ
แล้วก็เป็นศพคนไทยสามศพอยู่ในนั้นฮะ กำลังพร้อมอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างออกให้การสนับสนุนแล้วก็ เมื่อเวลา ประมาณ ศูนย์นาฬิกา เมื่อเวลาประมาณตีสาม ก็สามารถนำร่าง
ลักษณะของสามศพนี่อยู่ใกล้กันไหมครับหรือว่าอยู่ห่างกันพี่ อ่า
อยู่อยู่ใกล้กัน ก็จะเป็นโซนที่อยู่โซนของข้างหน้ารถทัวร์ ครับ อืม
แล้วก็อีกสองรายจะเป็นไกด์แล้วก็เป็นโชเฟอร์คนขับที่เป็น
ถ้าย้อนไปดูคุณผู้ชมอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นประมาณสองทุ่มของสามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับ
ผ่านเมืองอาจสะพังทองนะครับก่อนจะถึงตัวเมืองประมาณสิบกิโลเมตร
เกิดอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุกครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตห้าราย
แล้วก็เป็นเส้นทางกลับจากท่องเที่ยวในจังหวัดภาคกลางนะครับของประเทศเวียดนามนะฮะ
เมื่อรถแล่นมาตามถนนหมายเลขเก้าใกล้กับโรงงานน้ำตาลบ้านเหลียนชัย
ได้ชนประสานงากับรถพ่วงอย่างแรงครับจนเป็นเหตุให้เกิดบาดเจ็บและเสียชีวิตครับ
เสียชีวิตสี่คนนะสี่ศพเลยเสียชีวิตสี่ศพ
เป็นคนลาวนำคนไทยนำตัวนี้เขายังบ่งข้อมูลมาได้
ส่วนผู้บาดเจ็บ สาวสามคนนำส่งโรงหมอแขกเออนำส่งโรงหมอดงเห็นแล้ว
เบิดทุกคนแล้วปลอดภัยแล้วยังเหลือผู้เสียชีวิตคาที่ติดภายในรถ
เจ้าหน้าที่สถานกงศูนย์ใหญ่ณแขวงสวรรณเขตนะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยให้ไปรับผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะสอบสวนหาสาเหตุของอุบัติเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ประสบเหตุทุกท่านด้วยนะคะ